ตลอดตลาด

ไปดูสิว่าราคาของเนื้อสัตว์วันนี้จะปรับเปลี่ยนหรือเปล่านะคะ

เท่ากับเมื่อวานนะสะโพกไก่แปดสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหนึ่ง บาทต่อฟองนะคะ

นะคะสามสิบบาทต่อกิโลกรัมใบ
โหระพายี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
กระเทียมไทยแกะกลีบห้าสิบสองบาทต่อกิโลกรัมจ้ะ